ใครที่เป็นสายหมูกระทะมากองรวมกันตรงนี้
เพราะว่าเราได้รวบรวมสองเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับในร้านหมูกระทะ
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันที่บอกว่าฮามากเลยครับ
เฮ้ย เห็นอย่างนี้ใจคอไม่ดีนะ มากินหรือมาปล้น

คือเขาก็อาจจะอาจจะเออ
เห็นไหมดูดิงงอะ
โอ๊ยมันดูลำบากไปคุณพี่ถอดเถอะค่ะ
คือเรื่องของเรื่องนะที่ทำแบบนี้เขาบอกว่ากลัวฮะ

ถูกกลัวผมเหม็นกลัวกลิ่นหมูกระทะมันจะติดหน้าติดตาติดผมอะไรแบบนั้น

ไม่เป็นไรเพราะเขาบอกเขาเพิ่งสระผมมาก็เลยกันผมโดยเฉพาะ

เมื่อวานดิฉันก็ใส่หมวกคุมอาบน้ำไปกินเหมือนกัน
เอาจริงแล้วเหงื่อแตกเต็มเลยสุดท้ายสระอยู่ดี

เคยบ้านดิฉันเคยอันนี้ความจริง
คือต้องการกันเหม็นแต่เหงื่อแตกกลับมาก็ต้อง

มีกลิ่นเหงื่อเค็มไปหมด
มันเป็นอย่างนี้แหละฮะอีกสักคลิปจัดให้แล้วกันคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่าคลิปนี้มันช่างสู้ชีวิต
ถึงขั้นที่ว่าต้องขออุปกรณ์เสริมจากแม่ค้ากันเลยทีเดียว
เอาเคียงให้นะจ๊ะ ขอเขียงมาฝากแน่ ตาย ตายตายตาย
ขอเคียงนะจ้า ดูภาพช้า

อะไรคุณชิสานี่หมูอะไรเนี่ย ดิฉันว่าเป็นหมูพวงค่ะ
มันต้องเป็นชิ้นสิ คือมันเป็นชิ้น
แต่ว่าบางทีมันเอาร้านนี้
หมูกระทะร้านนี้สิ่งที่ขายไม่ได้อะเขียง เพราะว่าถ้าปิ้งอย่างนี้กินยังไง

เป็นเหมือนกับคอหมูย่างอะเป็นชิ้นคอหมูย่างอะ
ขายเป็นขีดเหรอคะ
บางร้านบางทีก็อาจจะหั่นด้วยความรวดเร็วไปหน่อย

เออใช่ไหมถ้ามันถึง ที่สุดแล้วอะมันไม่สามารถตัดออกจากกันได้จริงอันนี้ จริง
อันนี้ของแท้กินหมูกระทะ
แต่ยังว่าการกินหมูกระทะมันก็ต้องมีอุปสงค์อุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะคุณชิสาน้องใบตองนะ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่าเป็นการได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างความสมัครสมานสามัคคี